ช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องของประเด็นการแพร่ระบาด
ของโรคโควิดสิบเก้าในประเทศไทยกันหน่อย

พบผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาเพิ่มเติมนะ สิบเอ็ด คน
คือตอนแรกว่าจะไม่ตกใจแล้วนะ
แต่ว่าช่วงสองสามวันนี้พบเพิ่มขึ้นไปเรื่อย

และอย่างเมื่อวานที่คนตกใจเพราะว่าพบว่าเป็นกลุ่มเพื่อนเดียวกัน

ค่ะแล้วกลุ่มนี้เขาไปปาร์ตี้ด้วยกัน
อกจากนี้มีการคาดการณ์ว่าน่าจะติดจากเพื่อนชาวต่างชาติ
เป็นชาวฮ่องกงที่เอาเชื้อมาแพร่ใส่กลุ่มนี้
แล้วตอนนี้ชาวฮ่องกงกลับบ้านไปด้วยแล้วนะ
กลับบ้านไปแล้วนะฮะแต่ทำให้คนไทย ทั้งหมด สิบเอ็ดคนเนี่ย เมื่อ เจ็บป่วยแล้วก็

โดยนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายประหลัดกระทรวงสาธารณสุขแถลงพบผู้ป่วย
เป็นคนไทยเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน แบ่งเป็นชาย ห้า หญิง หก อายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบแปด ปีนะคะ ทั้งหมดติดเชื้อมาจากการสังสรรค์ร่วมกัน
และสังสรรค์ร่วมกับเพื่อนชาวฮ่องกง
มาดูประวัติของชาวฮ่องกงหน่อยเนี่ยนะคะ
ข้อมูลเบื้องต้นของชาวฮ่องกงที่สังสรรค์กับชาวไทยกลุ่มนี้
เดินทางเข้าประเทศไทย ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เริ่มมีอาการป่วยในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
ก็คือไอมีไข้แต่ไม่ได้ไปพบแพทย์
ไปสังสรรค์ต่อกับเพื่อนชาวไทยกลุ่มนี้สองครั้ง
นี่คือวันที่เขาเดินทางมาแล้วก็เริ่มมีอาการป่วย
สังสรรค์สองครั้งวันแรกค่ะที่ไปเจอกัน ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
นับจากนั้นอีกสามวันไปเจอกันอีกยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์
บวกไปอีกห้าถึงหกวันเท่านั้นแหละค่ะ
เพื่อนชาวไทยที่ร่วมสังสรรค์ด้วยเริ่มมีอาการป่วย
บางคนไปหาหมอแล้วไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชน
ทั้งนี้นะคะจากการสอบพฤติกรรมการติดต่อในกลุ่มนี้
พบว่าในช่วงที่เขาไปปาร์ตี้กันเนี่ยยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์
เขามีการดื่มเหล้าแก้วเดียวกันสูบบุหรี่มวลเดียวกันทั้งกลุ่ม
แต่มีเพื่อนในกลุ่มอีกสี่คนไม่ได้ป่วยด้วย
ก็คือกลุ่มนี้มีสิบห้าคนนะ ไปเที่ยวกันสิบห้าคน
แต่ป่วยไปสิบเอ็ดเนี่ยนะคะทำไมสี่คนนี้ถึงไม่ป่วยเพราะ
ไม่ได้มีการดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่นอกจากนี้ยังพบว่าคนในกลุ่มนี้มีการพบปะสังสรรค์
และไปร่วมในงานแต่งงานด้วยหลังจากที่งานปาร์ตี้เนี่ยนะคะแต่จากการตรวจเชื้อ
ผู้สัมผัสใกล้ชิดทั้งหมด เจ็ดสิบ คนยังไม่พบการติดเชื้อ
อันนี้สำหรับงานแต่งนะ สำหรับคนอื่นที่ใกล้ชิด
กลุ่มนี้ที่เขาติดก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะส่วนชาวฮ่องกงผู้แพร่เชื้อให้กับชาวไทย
ซึ่งเป็นเพื่อนกันสิบเอ็ดคน เดินทางกลับประเทศไปแล้ว
ฟังเสียงประหลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
จากการที่เรามีติดเป็นกลุ่มก้อนครั้งนี้เนี่ย
เรายังเป็นระยะสองนะครับ เนื่องจากการติด
ครั้งนี้อยู่ติดต่อในกลุ่มจำกัดในกลุ่มเพื่อน
เป็นตามคำนิยามที่เราดูแลแต่ต้นแล้ว ไม่ได้แพร่ออกไป

แล้วก็ใช้ของใกล้ชิดสัมผัสในกลุ่มเดียวกันนะครับ
มันเป็นระยะสองอยู่ยังยืนยันอยู่ในระยะสอง
รวมแล้วที่แถลงเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะยอดผู้ป่วยสะ
สมในประเทศไทยมีทั้งหมด เจ็ดสิบ ราย รักษาแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งค่ะ
สามสิบห้า ราย อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาล สามสิบสี่ รายเสียชีวิต หนึ่ง ราย
นี่เป็นตัวเลขล่าสุดในประเทศไทย แล้วก็จากเหตุเมื่อวานเนี่ย
กลายเป็นประเด็นที่คนในโลกโซเชียลเขาก็ถามถึงเรื่องของการกักตัวการดูแลตัวเอง
คนที่มีเพื่อนต่างประเทศหรือว่ากลับมาจากต่างประเทศเนี่ย
เขาไปมุ่งไปกักตัวผีน้อยแต่ดูสิผีน้อยยังไม่เห็นติดเลย
ยังยังยังไม่ เจอ อืม ค่ะ เนี่ยแต่ ระดับไฮโซคนที่ไปเที่ยวเนี่ย ดันติดนะฮะ
เมื่อวานนี้ในการแถลงข่าวคุณหมอก็เลยบอกว่า
คนที่มีเพื่อนต่างประเทศหรือว่ากลับจากต่างประเทศหรือว่าไปเที่ยวอะไรอย่างนี้
ขอให้ดูแลแล้วก็ควบคุมตัวเองด้วยนะฮะ